ที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมาเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ
ถ้าท่านยังจำได้แปดกุมภาพันธ์วันนั้นมีเหตุใหญ่เกิดขึ้นที่โคราช
ในพื้นที่ ตามหลายจุดนะฮะจนไปถึงห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลทเวน
วันวันนี้ครบหนึ่งเดือนนะครับซึ่งวันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าครับท่านผู้ชมครับ
มีครอบครัวนะครับมีญาตินะมีบรรดาผู้ที่ เป็นชาวโคราชนะครับ
หรือว่าเพื่อนของผู้ที่สูญเสียนะครับเดินทางไปที่บริเวณจุดที่เกิดเหตุในจุดต่าง
โดยเฉพาะบริเวณวัดป่าสัทธารวมที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะฮะ
จุดตรงนี้ครับถ้าท่านยังจำได้นะครับแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จ่าสิบเอกจักรพันธ์นะฮะเป็นทหารในค่ายทหารที่โคราชนะครับ
ที่ไป ยิงคู่กรณีที่บ้านพักหลังหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องโครงการการซื้อบ้านพักสวัสดิการแล้วไม่ได้รับเงินทอนนะฮะ ค่ะ
ก็ยิงแม่ยายกับผู้บังคับบัญชาเสียชีวิต
แล้วก็กลับไปที่ค่ายทหารของตัวเอง
ไปยิงพลทหารที่เฝ้าคลังอาวุธ
แล้วก็เอาอาวุธปืนสงคราม

มาถึงบริเวณด้านหลังวัดป่าสัทธารวม

วันนั้นเป็นวันพระใหญ่แล้วก็ลงไปกราดยิงผู้คนแถวนั้น
ก่อนจะต่อเนื่องไปถึงห้างสรรพสินค้า Terminal Twenty One
มีผู้เสียชีวิตโอ้โหเกือบสามสิบคนค่ะ
แล้วก็บาดเจ็บอีกห้าสิบกว่านะครับวันนี้ครบหนึ่งเดือนนะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะฮะนี่เป็นจุดที่วัดป่าสัทธารวม
ที่มีผู้เสียชีวิตตรงจุดนี้เก้าศพนะฮะทางวัดก็ได้จัดทำแท่นอนุสร
ผู้เสียชีวิตเอาไว้นะครับเพื่อให้ผู้ที่มาระลึกถึง
มาแสดงความอาลัยได้มีจุดที่จะนำสิ่งของต่าง
วงมาลัยดอกไม้หรือว่าทูบเทียนต่างที่จะมา
แสดงการระลึกถึงกันนะครับ ก็จะเป็นบริเวณแท่นอนุสร
ผู้เสียชีวิตเก้าศพอยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
คือด้านหลังวัดป่าสัทธารวมนะครับนายวิเชียรจันทรโนไทย
ราชการจังหวัดให้ก่อสร้างเป็นซุ้มที่มีหลังคา
คลุมแท่นอนุสรไว้อาลัยไว้ด้วยนะครับพร้อมกับป้ายหินอ่อน
แกะสลักชื่อผู้เสียชีวิต ตรงจุดนี้เก้าศพนะฮะ
นี่ฮะก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะครับ
มีคุณยายของเด็กชายรัชชานนท์กาญจนเมธีหรือว่าน้องเกม
นักเรียนโรงเรียนบุญวัฒนา ที่นำของโปรดของหลานชาย
มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลเพื่อระลึกถึงนะครับ
อย่างเช่นขนมปังนมกล่องหมูทอดข้าวผัดกะเพรานะครับ
แล้วก็น้ำดื่ม นะฮะ ซึ่ง ทาง คุณย่าของน้องเกมนะฮะ
บอกว่ายังเศร้าสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้มาตักบาททำบุญให้กับหลานชาย ผ่านมาเดือนนึงแล้วก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
เพราะว่าหลานชายเนี่ยเป็นหลานชายคนเดียวเป็นเด็กน่ารัก
แล้วก็เป็นผู้ที่จะต้องสืบทอดนามสกุลคนสุดท้ายของครอบครัวในขณะนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้คงไม่มีวันลืมนะฮะที่คุณย่าบอกนะฮะ
เพราะว่าวันนั้นหลานชายบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมากินข้าวด้วย
สุดท้ายแล้วก็มาเจอคนร้ายที่ยิงจนเสียชีวิต
เป็นคนที่น่ารัก เท่ากับเรามีหลานที่ละพระ ให้เรามีความสุขเนาะ
เวลาไปเที่ยว มันก็จะสนุก แล้วเขาจะเป็นคนที่น่ารัก
กับปู่กับย่า มีวันนี้ลืม
เพราะอีกนิดนึงเขาจะออกเพราะเราจะไปกินข้าวกัน
ครับ เออเราจะไปข้าวกันเขาบอกว่าอีกนิดนึงก็ถึงแล้วย่า
เราก็นั่งคอย เสียงนั้นตุ้มตุ้มเราก็เลยแต่พูด
มันน่าจะจบตั้งแต่ตรงนั้นแล้วแล้วมันไม่น่าจะมากระทบ

ขณะเดียวกันนะครับทางพี่สาวของ
เป็นหนึ่งในเก้าที่เสียชีวิตณจุดนี้นะครับ
วันนี้ก็มาทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับน้องสาวนะฮะ โดยบอกว่าครอบครัวก็จะระลึกถึงตลอดไป
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คาดฝัน แต่มาถึงวันนี้ก็อยากจะให้น้องสาวได้รับแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
การทำบุญหนึ่งร้อยวันนั้นทางครอบครัวผู้เสียชีวิต เดี๋ยวคงจะมาทำบุญกันเองตามประเพณี
ส่วนการดูแล จากทาง ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยนะฮะทางฝ่ายทหารก็เข้ามาเยี่ยมเยี่ยนญาติพี่น้องเป็นอย่างดี
ทางพี่สาวบอกว่า ตอนนี้น้องสาวก็คือนางนรุษราเนี่ย
คงไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วครอบครัวก็กำลังทำใจกัน
ตอนนี้ก็ถือว่าจิตใจก็เข้มแข็งขึ้น เพราะได้กำลังใจจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
เขาตลอดไปนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งซึ่งเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันเนาะเราไม่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นแต่เราก็อยากให้เขาได้รับแต่สิ่งที่ดีๆค่ะอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีงาม
เราก็คิดว่ามันต้องถึงเขา แล้วอีกครั้งหนึ่งเราคงจะมาทำบุญ
ร้อยวันอีกทีนึงหรือเปล่าครับ ทำบุญใหญ่หรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันก็คิดว่าแต่ละครอบครัวน่าจะทำเองนะคะตอนนี้
ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วค่ะ แต่ก็
ตอนนี้คุณยายแล้วก็ลูกชายเข้มแข็งมาก
สำหรับจุดเกิดเหตุกราดยิงจุดนี้นะครับ
เกิดขึ้นในเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับวันนั้นตรงกับวันมาฆบูชา
ก็ทำให้มีผู้ที่มาทำบุญที่วัดเป็นจำนวนมาก
ทางวัดก็เลยเปิดประตูด้านหลังวัดเพื่อให้ประชาชนที่มาทำบุญได้ผ่านเข้าออกด้วย
แล้วคนร้ายนะฮะจากคลั่งคนนั้นขับรถ
ช่วงที่มีผู้ที่ทั้งขับรถแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ผ่านไปมานะฮะ
ทำให้มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตไปเก้าศพด้วยกัน